ดารานุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีแทงแฟนสาวจนเสียชีวิตนะครับ

ทีนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็คือคุณพิมชัดสรรเนี่ยนะคะ

ทางคุณแม่ทางน้องชายแล้วก็เพื่อนสนิท
เดินทางมาที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ

ซึ่งทั้งหมดก็ใส่ชุดขาวดำเนี่ยนะคะเป็นการไว้อะไรให้กับผู้ตาย
ทุกคนบอกเหมือนกันเลยมันช็อกมันสะเทือนใจ
พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วครอบครัวให้ข้อมูลว่าเมื่อเช้านี้
ทางครอบครัวของคุณพิมเนี่ยเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สนคณะยาวแล้ว
แต่ตอนไปเนี่ยไม่เจอตัวทอยนะคะก็ไม่ได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีนี้พอเสร็จจากที่สอนอก็เดินทางมาที่บ้านพัก
เก็บของมาถ่ายรูปจุดที่เกิดเหตุที่คุณพิมโดนแทง
ซึ่งรุ่นน้องคนสนิทบอกแค่ว่าทางคุณพิมและทอยเนี่ย
จะคบกันไม่นานเองนะแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ส่วนศพของคุณพิมนะคะตอนนี้กำลังผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
ยังไม่มีกำหนดรับศพในวันนี้นะคะต้องรอชนะสูตรให้แล้วเสร็จ
แล้วจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไหนเนี่ย
ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
ครับ ส่วนกรณีของผู้จัดการส่วนตัวของทอยทอย
ได้เดินทางไปที่สนคันนายาวผู้จัดการส่วนตัวก็คือเอมมี่แม็กซิมนั่นเอง ค่ะ
โอ้โหไปถึงยังไม่เข้าอาคารเลยเป็นลมซะก่อนแล้วนะฮะ

ช่วยช่วยพี่เอมมี่ก่อนค่ะ พี่พี่ยกไม่ไหว
แกเป็นลมแล้ว ช่วยช่วย

โอ้โหนี่แหละฮะเอมมี่ในฐานะของผู้จัดการของทอยนะฮะ
เพราะว่าเมื่อเช้าเราได้โทรไปพูดคุยกับเอมมี่นานะ
และเอมมี่บอกโอ้โหยังไม่ได้คุยกับทอยเลย
และขอเดินทางไปที่สนคณะยาวไปสถานีตำรวจก่อน
เพื่อจะเผื่อนะเผื่อบอกว่าเผื่อจะมีโอกาสได้พูดคุยกับทอยนะฮะ
หลังจากที่ตำรวจมีการสอบปากคำโดยละเอียดนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเอมมี่ไม่ได้ไปคนเดียวนะคุณคือไปกับทีม
แล้วก็มีการ วิพากรสุขพิมายเดินทางเข้าไปพยายามที่จะเยี่ยมถอยด้วย
เพราะว่าคุณเอมมี่เขาเป็นแฟนกับน้องเสือลูกของคุณกา
เออนะฮะก็พยายามที่จะเข้าไปทั้งพูดคุยแล้วก็ไปติดตามคดีด้วยนะครับ
มีรายงานออกมานะฮะว่าจากการสอบสวนทอยหรือว่านายธนพัฒน์เนี่ย

บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้นั่งดื่มเบียร์กับแฟนสาวกับผู้ตายนี่แหละครับ
แล้วก็พูดคุยกันถึงการเซ็นสัญญาครั้งใหม่
เพราะว่าตัวถอยเองก็กลายเป็นคนในวงการใช่ไหม
ก็ต้องทำงานในวงการบันเทิงนะครับ
และทีนี้ฮะแฟนสาวมีภาวะซึมเศร้าอยู่แล้ว
และแฟนสาวก็เกิดอาการหึงหวง
อกจากนั้นปัญหาส่วนตัวที่สะสมกันมานานมาก่อนหน้านี้
ทำให้มีการพูดคุยถึงกระทั่งไม่เข้าใจกัน

ลงไปห้องข้างล่างไปห้องครัว
และไปหยิบมีดปอกผลไม้
พยายามที่จะทำร้ายเขา
เขาก็เลยแย่งมีดจนเกิดการชุลมุนช่วงแย่งมีด
ทำให้มีดไปถูกผู้ตายจนเสียชีวิต
อันนี้เป็นคำให้การเดิมที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เมื่อคืนนะเป็นคำให้การเบื้องต้น
จนกระทั่งเช้าวันนี้ตำรวจสอบสวน
เขาก็ให้การเช่นเดิมบอกว่าเป็นการแย่งมีดกัน
แต่ทีนี้ตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อ
เพราะว่ามีดเล่มเล็กเมื่อกี้นะคุณ
มันถูกแทงเข้าไปที่หน้าอกของฝ่ายหญิงหรือผู้ตายตั้ง
เล็กแผลใหญ่นะฮะ ทีนี้อีกหนึ่งความคืบหน้าก็คือเรื่องของการตรวจ
หาสารเสพติดนายธนพัฒน์ผู้ต้องหา ไม่พบว่าใน
ร่างกายมีสารเสพติดแต่อย่างใดนะครับเบื้องต้นตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นไว้แล้วนะครับแล้วทีนี้ก็ต้องสอบปากคำเข้มดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะฮะ